ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเด็กแว้นย่านนนทบุรีครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เจอด่านตรวจ
แต่ไม่ยอมให้ตรวจกลับทิ้งรถหนีเลยนะ
แต่การทิ้งรถของเขาเรียกว่าเป็นสกิลขั้นเทพเลยทีเดียว
ไปดูคลิปคลิปนี้กันฮะ
นี่แหละครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะฮะ
นี่คุณ ทิ้งรถเลย โอ้โห

นี่ต้องมีเพลงหนังจีนประกอบด้วยนะเนี่ย

นี่ โอ้โหล้ำเลิศนะฮะ นี่แหละครับภาพขณะวัยรุ่นขี่รถจักรยาน ดูสิวิทยายุทธเขา ใช่
ยนต์กันมาสองคันสองคนโดยขี่คู่กันมาตามถนน
ก่อนจะขี่เข้ามาใกล้กันเหมือนตกลงกันก่อน
ว่าเดี๋ยวฉันจะกระโดดข้ามไปนั่งรถแกนะนะครับ
และท้ายที่สุดก็สามารถกระโดดขึ้นไปซ้อนท้ายได้เรียบร้อย
เพื่อนก็เร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนรถจักรยานยนต์เมื่อไม่มีคนขับแล้ว
มันก็พุ่งไปตามทางสิฮะไปชนทางเท้าขึ้นไปจอดแน่นิ่งอยู่นะครับ
โชคดีที่ตรงนั้นไม่มีคนอยู่หรือว่าสิ่งของวางตั้งไว้นะฮะ
โพสต์มีการระบุว่าเทพมากแค่ขอตรวจค้นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ

เบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์นี้วัยรุ่นสายแว้นในคลิป
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางกลวยจังหวัดนนทบุรีขอตรวจค้น
หลังจากที่ทั้งสองคนได้ขี่รถจักรยานยนต์มาบนถนนย่านวัดโบสถ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพบพิรุษจึงได้เรียกขอตรวจค้น
แต่ทั้งสองคนไม่ยอมหยุดครับ
เลยเกิดเหตุการณ์ขี่รถจักรยานยนต์สองคันหนี

ก็ไม่รู้ว่าคันนั้นผิดกฎหมายหรือเปล่า
หรือว่าไปโจรกรรมไปขโมยอะไรมาหรือเปล่า